การเดินทางไปชมดอกสกุระที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงนี้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ
และตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นได้ประกาศแล้ว
ว่าประเทศญี่ปุ่นได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ
และเทศกาลชมดอกซากุระบานอย่างเป็นทางการแล้ว
หลังจากที่ต้นซากุระต้นมาตรฐานในกรุงโตเกียว
ดอกสกุระเริ่มบานค่ะ
เจ้าหน้าที่จากกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นประกาศนะคะว่าต้นซากุระสายพันธุ์
ใจกลางกรุงโตเกียวเริ่มผลิดอก
และบานอวดโฉมความสวยงามแล้วนับตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
และถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ
และเทศกาลชมดอกซากุระบานประจำปีนี้
ก็เป็นการเปิดฉากอย่างเป็นทางการท่ามกลางความยินดีของประชาชน
และนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ไปรอถ่ายภาพ
และชื่นชมดอกสกุระกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
โดยฤดูชมดอกซากุระปีนี้เริ่มขึ้นเร็วกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ห้า วัน
และเร็วกว่าเมื่อปีที่แล้วสองวัน
ขณะที่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าดอกสกุระทั้งหมดจะเบ่งบานอย่างงดงามเต็มที่
ทั่วกรุงโตเกียวภายในอีกประมาณสิบวันข้างหน้าค่ะ
ใครชอบก็สามารถไปชมความสวยงามของดอกซากุระกันได้นะครับ